ส่วนอีกคนนึงนะครับที่เป็นทั้งคนในวงการกีฬา
แล้วก็เป็นคนในวงการบันเทิงด้วยนั่นก็คือสมจิตจงจอหอนั่นเองนะครับ
ก็ได้ร่วมไปมอบสิ่งของให้กับประชาชนที่ท้องสนามหลวงด้วยเช่นกันครับ
โดยสมจิตจงจอหออดีตนักกีฬามวยสากลสมัครเล่นเหรียญทองโอลิมปิกปี สองพันแปด ที่ประเทศจีนนะครับ
ได้ร่วมเป็นจิตอาสาแจกชาชักที่เต็นต์ข้างกระทรวงกลาโหมบริเวณท้องสนามหลวง
โดยชาชักที่นำมาครั้งนี้มีจำนวน หนึ่งพัน แก้ว
ซึ่งคาดว่าจะไม่เพียงพอต่อประสบกรณิกรที่เดินทางมาแสดงความอาลัย
ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่พระบรมมหาราชวัง
ซึ่งสมจิตเขาบอกนะครับว่าตัวเขาอยากเป็นส่วนหนึ่งที่มาสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชน
แล้วก็รู้สึกภูมิใจที่ได้เกิดมาในแผ่นดินของในหลวงรัชกาลที่เก้า
และนึกถึงวันที่คว้าเหรียญทองโอลิมปิกซึ่งเขาได้ชูพระบรมชายาลักษณ์ไปรอบๆเวที
เพราะอยากบอกให้โลกรู้ว่านี่คือพระราชาของประเทศไทย
ทั้งนี้ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงเป็นแรงบันดาลใจให้กับตัวเขาในเรื่องความเพียร
จนทำให้ประสบความสำเร็จในด้านกีฬาครับ
ครับวันนี้ก็นำจิตอาสาก็คือเรื่องของเอาชาชักมาให้ทานนะครับ
เป็นชาชักที่เราสั่งมาจากเมืองนอกเลย
แล้วก็เป็นชาชักที่ผมทำเองแล้วอร่อย
ผมกินอร่อยก็อยากให้ทุกคนอร่อยเช่นเดียวกัน
ก็อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าวันนี้เห็นภาพบรรยากาศคนไทยน่ารักมากครับ
ทุกคนมีจิตอาสาหมดมีอะไรก็ช่วยเหลือกัน
มีรอยยิ้มต่อกันถึงแม้ว่าพ่อจากเราไป
นับจากนี้เราจะต้องมีรอยยิ้มแล้วก็มีความสามัคคี ให้พ่อได้ชื่นใจนะครับ